รวบโอลาฟสอบเข้ม
นี่เรื่องใหญ่นะที่เกาะติดกันมาเป็นอาทิตย์นะคะคุณผู้ชม
แล้วท้ายที่สุดพอหลังจากที่เจอศพของฮันปีเตอร์
ถูกหั่นสิบสามชิ้นอยู่ในตู้แช่

เคยเรียกตัวมาสอบปากคำแล้วนะ
ให้ข้อมูลอะไรไปก็แล้วแต่ตำรวจไม่ได้เชื่อทั้งหมด

เปิดนาทีนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะช่วงค่ำ
ตำรวจชุดสืบภาคสองรวมถึงตำรวจตมเนี่ยนำกำลังไปเลย

คุณผู้ชมดูไอ้สัญลักษณ์ข้างหลังไว้นะ

มันเป็นคลับคนขี่มอเตอร์ไซค์
ซึ่งมีจุดกำเนิดจากที่อเมริกานะ

เป็นตัวการสำคัญในคดีฆาตกรรม

เขาบอกว่าสุดท้ายไปสิ้นลาย
จนมุมอยู่ที่คลับแห่งหนึ่ง

โอลาฟเนี่ยเขาโกนหนวด

ก่อนหน้านี้โอ้ยก็ยังมีแบบหนวดเคราอยู่เลยอะค่ะ
ตอนที่ตำรวจคุมตัวคุณผู้ชมดูสังเกตหน้าตาเขาสิ

ดูง่ายๆภาพตอนที่เราทำเป็นกราฟิก
บอกว่าโดนจับกลุ่มตัวแบบใครโดนหมายจับบ้าง
เรายังใช้ภาพที่แบบมีหนวดเคราอยู่เลย

ต้องเอาตัวเขาไปที่สพนปลือที่ชนบุรีนะคะ
พอไปถึงแล้วกองทัพสื่อก็ดักรออยู่ค่ะ

แล้วก็ดูจังหวะนี้หน่อยนะคะ
เขาถามนะนักข่าวถามอยากพูดอะไรไหม
โอลาฟจะพูดหรือเปล่าลองฟังค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็พาตัวขึ้นห้องสอบไปนะคะ

ก่อนที่จะมาคุมตัวโอลาฟได้เนี่ย

อีกคนนึงที่เข้ามอบตัว
เราจะได้ยินชื่อเขาหลายชื่อ

เขาชื่อถ้าเกิดชื่อของเขาเลยคือ
ในสื่อบางสื่อก็จะเรียกเพทรา เพธานนี่แหละค่ะ
เอาล่ะเป็นเอาว่าเป็นผู้หญิงคนนี้ก็แล้วกันผมสั้น
เขามามอบตัวกับตำรวจที่สพนปลือ
แล้วตอนที่เจอนักข่าวดูฟึดฟัดนะดูไม่พอใจนะ
เมื่อกี้คว้ามือถือน้องนักข่าวผู้หญิงป่ะน่ะ

โอ้โหมือถือตกพื้นไปเลยดูจังหวะนี้อีกทีหนึ่ง

โอ้โหเห็นมือถือนักข่าวผู้หญิงใช่ไหมคะ
เนี่ยตอนที่วิ่งตามเนี่ยโดนปัดมือถือตกพื้นด้วยนะ

นี่ค่ะผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ย
สารจังหวัดพัทยาออกไหมจับสามคนนะคุณผู้ชม

แต่เมื่อวานตอนที่ไปรวบตัวได้คือโกนแล้วนะ
โอลาฟอายุ ห้าสิบสอง ปีชาวเยอรมัน
อีกคนนึงคนกลางนางเพชรทราอายุห้าสิบสี่ปี
และอีกคนนึงเนี่ยคนนี้เนี่ย
นายซารุกคารีมอุดดินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวปากีสถาน
ซึ่งถามว่าตอนนี้เมื่อกี้สามคนที่ขึ้นภาพมาเนี่ย
คนเนี่ยตำรวจได้ตัวมาแล้ว

คนนี้ที่ พยุง ตู้แช่ จำได้ใช่ไหม พยุง ตู้แช่

ที่บอกว่าเหมือนกับชาวปากีสถานเหมือนกับแขกขาว

คนนี้หลบหนีอยู่นะ นายซารุกเนี่ย ครับ
แล้วก็การสอบสวนตำรวจท้องที่ก็จะร่วมกันกับทางตม.

เจ้าหน้าที่เขาสอบปากคำตลอดทั้งคืนเลย
จนถึงเช้าวันนี้เลยนะคะอืม
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของพฤติกรรม

เมื่อก่อนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ นะครับ ครับ

ไปดูครับคุณผู้ชมฮะเริ่มกันที่ฮันต์ก่อน
นายฮันต์เนี่ยถูกนางเพชรร่าใช่ไหม
ถูกนางเพชรราคุณผู้ชมหลอกไปดูที่ดินที่เมืองพัทยานะครับ
สุดท้ายเพชรทราพาในฮันต์
ไปที่บ้านเช่าภูวิลล่าในตะบนหนองปลืออำเภอบังละมุง
ซึ่งบ้านหลังนี้คาดว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่ที่นายฮันถูกฆ่า
หลังจากนั้นร่างของนายฮันก็ถูกเคลื่อนย้ายไปที่บ้านอีกหลังหนึ่ง

ซึ่งบ้านหลังนี้เชื่อว่าน่าจะถูกใช้เป็นที่แช่

หลังจากนั้นตู้แช่ศพนะครับในฮันต์เนี่ยก็ถูกย้ายไปที่บ้านอีกหลัง
เป็นบ้านเช่าหลังสุดท้ายสามแล้วนะ

สรุปเหตุการณ์ที่โอลาฟและผู้ร่วมขบวนการ
ใช้บ้านสามหลังในการซุกซ่อนอำพลางศพ
แล้วก็ใช้รถสามคันในการปฏิบัติการครั้งนี้
ผลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ

ท่านเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดี

คดีนี้สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาแล้วสองคน
ก็คือนางเพชรานะครับอายุห้าสิบสี่ปี
และนายโอลาฟอายุห้าสิบสองปี
ทั้งสองคนยังไม่ให้การอะไรไม่พูดอะไรนะครับ
ส่วนนายซารุคคาริมอุดดินนะครับชาวปากีสถาน
คนที่ประคองนะครับตู้แช่ศพ

ที่นั่งอยู่ไปขับไปเรื่อยขับไปเรื่อยขับไปเรื่อย

ก็จะต้องเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
ส่วนมูลเหตุจูงใจบิ๊กโจ๊กยังยืนยันว่าไม่มีเหตุจูงใจอย่างอื่นประสงค์ต่อทรัพย์นี่แหละ อ่า
โจ๊กระบุด้วยว่าคดีนี้จะต้องรีบดำเนินการ
เพราะคนร้ายเนี่ยนะเหล่านี้รู้วิธีการและมีความเกี่ยวพันธ์เรื่องยาเสพติด
รวมถึงยังเป็นองค์กรอาธิกรรมข้ามชาตินะครับ
คุณผู้ชมที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่ามาเฟียนั่นแหละครับ
คนพัทยาเขารู้กันดีคนพัทยาเขารู้กันดีนะครับ
ว่ามีกี่ชาติบ้างที่เป็นมาเฟีย
แล้วใช้พัทยาเนี่ยเป็นแหล่งพักพิงก่อเหตุนะครับ
บิ๊กโจ๊กว่ายังไงเราฟังบิ๊กโจ๊กอีกทีฮะ
จีนอุ้มจีนนะเยอรมันอุ้มเยอรมันนะ
ต่อไป ใครจะมาเที่ยวพัทยาก็ไม่อยากมาแล้ว
ใครจะมาลงทุนในพัทยาใน อีสเทิร์นซีบอร์ดก็ไม่อยากมา

ก็จะเป็นกลุ่มขบวนการที่เป็นอาชญากรข้ามชาตินะ
ที่มาปักหลักอาศัยอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับ
ก็เช่นพัทยาภูเก็ตเกาะสมุยนะครับ
แล้วก็หากินกับคนต่างชาติหรือคนชาติเดียวกันนะครับ
แล้วก็ทำตัวเป็นมาเฟียเป็นผู้มีอิทธิพล
ใครจะมาเดินทางมาเมืองไทยจะมาประกอบธุรกิจอะไร
ก็ต้องผ่านบุคคลเหล่านี้หมดนะวันนี้ต้องไม่มีแล้ว
คดีนี้จาก การตรวจสอบ พบ ว่า นะครับโอลาฟเนี่ยนะ ก็ ใช้เวลาอย่าง รวดเร็ว นะครับก็ต้องชื่นชมการทำงานในการ
เฮ้ยดอม เป็นหนึ่งในเอาลอว่ะ เออเป็นหนึ่งในเอาลอจริง ๆ ด้วย ครับ อืม
คือเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ ที่มีเครือข่ายมีสาขาอยู่ประมาณสักสี่ร้อยสาขานะ อ่า
แล้วโอลาฟชอบร่อนร่อนอยู่ในพัทยา
ก็คือขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในพัทยานี่แหละ
เมื่อกี้ที่เบิร์ตบอกนะครับคนพัทยาเขารู้กันดีว่ามาเฟียมีชาติไหนบ้าง
มีรัสเซีย มีจีน ก็มีโอลาฟนี่ด้วย เป็นมาเฟียชาวเยอรมนีครับ
มาอยู่พัทยาหลายปีแล้วเคยทำงานแบบพวกเราด้วยนะ
เคยเป็นนักหนังสือพิมพ์จนเป็นที่รู้จักของสื่อมวลชนท้องถิ่น
และก็ตำรวจในพัทยาครับ
โอลาฟเป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่มชาวเยอรมัน
ว่าเขาทำธุรกิจสีเทา
เคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อย
ถูกร้องเรียนถึงพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนี่แหละ

คือใครที่มาจากเยอรมันแล้วมาอยู่เมืองไทยนะจะต้องผ่านเขา

โอลาฟ เราจะมาขออยู่เมืองไทยแบบนายได้ไหม
ก็ต้องจ่ายค่าคุ้มครองให้โอลาฟ
แล้วก็จะอ้างว่าข่าวแบบนี้เราเคยได้ยินแล้ว
เฮ้ยจ่ายมาเราจะต้องไปเคลียร์กับทางการไทยด้วย

ซึ่งหากใครไม่เชื่อฟังโอลาฟซะแล้วก็
จะถูกก่อกวนจะถูกคมคู่นะครับ
จนมาถึงการก่อเหตุนะครับ
ร่วมอุ้มฆ่านะครับนายฮันนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
คือมันน่าสงสัยว่าหรือคุณฮันสปีเตอร์เนี่ย
โดนข่มขู่จากฝั่งโอลาฟหรือเปล่าว่า

เชื่อหรือไม่คุณผู้ชมโอลาฟเนี่ยที่บอกว่าอยู่กลุ่มอัลลอร์ใช่ไหม
ผมเพิ่งเช็คข่าวว่าที่แคนาดาเนี่ย
มีเหตุการณ์ว่าตำรวจท้องที่ในออนทาริโอนะ
เขาไปบุกจับบุกจับกลุ่มอัลลอร์
เพราะว่าไปทะเลาวิวาสกับกลุ่มมอเตอร์ไซค์อีกกลุ่มนึงด้วย
โอ้โหนี่ตอนนี้ก่อเหตุหลายที่เลยนะ
คุณผู้ชมแต่พูดถึงบ้านเช่า
บ้านเช่าหลังที่ไปพบตู้แช่
แล้วก็มีร่างของนายฮันสปีเตอร์เนี่ยถูกหั่นอยู่เนี่ย
ปรากฏว่าคนที่เป็นคนเช่าผู้ดูแลบ้านเนี่ยนะ
เธอมีอาการบาดเจ็บเพราะอะไรเนี่ยที่เห็นรอยเลือดแบบนี้
ตอนที่บุกไปคือเธอพยายามกรีดแขนตัวเองครับ

ไปตรวจสอบร้านขายอาหารข้างลานจอดชั่วคราว
ของคอนโดในซอยเขาน้อยหมู่ห้าที่บางละมุง
ที่มีการเอารถเบนส์ของนายฮันสปีเตอร์ไปจอดทิ้งไว้
และที่ต้องมาตรวจค้นที่นี่เพราะสืบทราบว่า
คนที่อาศัยอยู่ในบ้านเช่าหลังนั้นก็คือคุณนิโคอายุห้าสิบสองปี
เป็นชาวเยอรมันเหมือนกันมาหลบซ่อนอยู่ตรงนี้แหละ
นางนิโคเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในห้องเล็กหลังเวทีครับ
พอเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจปุ๊บตกใจกลัวสุดขีดเลยครับ
ไปกระโดดคว้ามีดนี่เห็นแขนขวาเธอไหมมีรอยสัก
แล้วก็มีรอยกรีด กรีดข้อแขนตัวเองหลายครั้งครับ
จนเป็นแผลเวอะหวะเลยเจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลือ
นิโคอ้างว่าฉันต้องตายวันนี้แหละ
ถ้าไม่ตายวันนี้ก็ต้องถูกใครตามฆ่า
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลครับนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงไป
หลังจากนั้นก็พาตัวมาสอบสวน
นางนิโคยังต้องนี่พยุง
พยุงสองข้างเลยพยุง ตัวมาตลอดเวลา ค่ะ
เนื่องจากว่าเคยประสบอุบัติเหตุครับ
เธอบอกว่าเธอโดนโอลาฟขู่ฆ่านะ

หลังจากที่พยายามถามว่าตู้อะไรนะตู้อะไร

แล้วก็ถูกขัวให้อยู่เฉยไม่ต้องพูดมาก

ไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับตู้แช่แข็งตู้นั้นครับ
แล้วก็ไม่รู้เลยว่าตนเองเนี่ย
เฝ้าศพมาสองคืนเต็มอะ
เป็นศพของคุณฮันสปีเตอร์ถูกหั่นอยู่ในนั้น

มารู้ภายหลังก็เลยหนีตายมาซ่อนตัวอยู่ในร้านอาหาร

สำหรับนางนิโคคนนี้เป็นอีกรายที่
ถูกสอบปากคำตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเลยครับ ค่ะ